มีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ห้าแยกลาดพร้าวนะครับ
โอ้โหนี่เป็นแยกที่แบบจราจรพลุกพลาดมาก

ทำให้เห็นว่าอันตรายมันเกิดขึ้นได้ทุกวินาที

ซึ่งมันเป็นช่องทางที่ไม่ใช่ให้วิ่งผ่านไปตลอดอย่างนั้นอยู่แล้ว

คือฝั่งที่วิ่งมาเนี่ยคือฝั่งจตุจักร
ซ้ายออกเนี่ยจะไป ถนนวิภาวดีนะ
ถ้าเรียบในสุดก็จะเป็นเส้นจะไปสวนรถไฟนะครับ
ปรากฏว่าจักรยานยนต์คันที่ถูกชนเขาก็จอดรอไฟแดง

ก็ชนเขาจนบาดเจ็บนะครับ
ผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งก็แชร์คลิปนี้เอาไว้นะครับ

บอกว่าอุบัติเหตุชนแล้วหนีห้าแยกลาดพร้าว

เกิดเหตุถนนตรงนี้นะคุณเขมสอน

มีสนพหนโยธินสนวิภาวดีสนบางซื่อ

เพื่อจะสอบถามว่าเอ๊ะตกลงตามเจอไหม
แล้วเขายังไงกันแล้วนะครับอาการเป็นยังไงกันบ้าง

ก็ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบไปที่สนวิภาวดีกับสนบังซื้อ
เพราะว่าถนนที่เกิดเหตุถือว่าอยู่บนถนนพระหลโยธินขาออก
หนักหนามากนะครับโชคดีหน่อยนะฮะ

แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเอารถไปแจ้งกับทางประกันภัย
สอนอวิภาวดีตอนนั้นไม่ได้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะครับ
เนื่องจากจุดเกิดเหตุเป็นท้องที่สอนอบางซื่อ
เลยบอกให้ทั้งคู่กรณีไปที่สอนอบังซื้อ

จะได้มีหลักฐานกันเผื่อจะต้องดำเนินการกันในตอนหลัง
เราสอบถามไปยังสอนอบังซื้อ
ได้รับคำตอบจากพนักงานสอบสวนบอกว่า

อันนี้ก็เห็นแล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นข่าว
แต่ก็ยังไม่มีใครมาแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
ว่าดำเนินคดีอะไรกับใครทั้งสิ้น
ก็เลยคาดกันว่าทั้งสองฝ่ายพอไปสอนอวิภาวดี

แล้วทางวิภาวดีเขาบอกว่าต้องไปลงบันทึกประจำวัน

อาจจะเจรจากลายเกลี่ยอะไรกันได้ลงตัวหรือเปล่า
ก็เลยไม่ได้แจ้งความต่อหรืออย่างไร
แต่มีพลเมืองดีที่เขาอยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ชื่อว่านายชำนาญสนสูงเนินอายุยี่สิบเอ็ดปี
เขาบอกว่าทางคนขับรถยนต์เนี่ย
ไม่ได้ไปพบกับตำรวจสอนอวิภาวดีด้วยตัวเองนะ
แต่คนที่เห็นเหตุการณ์เขาขี่รถตาม
แล้วก็ไปเรียกให้จอด

คือคุณชำนาญสนสูงเนินบอกว่า
เช้าเมื่อวานนี้ขี่จักรยานยนต์จะไปทำงานตามปกติ
จอดติดไฟแดงอยู่ที่ห้าแยกลาดพร้าว

มีรถยนต์สีขาวขับมาอย่างเร็วในช่องซ้ายมือ
จักรยานยนต์อีกคันที่จอดติดไฟแดงอยู่อย่างจัง
แล้วก็ขับหนีไปตอนนั้นตัวเองก็ตกใจมากนะ
เพราะว่าจักรยานยนต์นี้ก็ล้มไปเลยนะครับ
แต่ว่าตัวเองก็รีบตั้งสติขี่รถตาม
รถยนต์คันนี้ขี่ไปตามเส้นทางถนนผนโยธิน
พอถึงช่วงทางขึ้นตรงเกือกม้าได้จังหวะ
ก็รีบบีบแร่ไล่หลังให้รถคันนี้จอดชิดซ้าย

แล้วก็มีจักรยานยนต์พ่อลูกอีกคันหนึ่งขี่ตามมาช่วยกัน
แล้วก็สามารถที่จะกันคนนี้เอาไว้ได้
ก่อนที่ตำรวจจราจรสนผลโยธินจะเข้ามา
แล้วก็พบว่าผู้ชายที่ขับมาเนี่ยอายุประมาณสามสิบ
อยู่ในอาการตกใจพูดจาวกไปวนมา
บอกว่าตัวเองป่วยเป็นโรคอะไรแบบนี้
ตอนนั้นเขาก็ ให้ตำรวจมาระงับเหตุก็

ถ้าไม่ตามไปก็ไม่รู้จะหยุดดูไหม

ก็คาดว่าทางตำรวจจราจรสนผลโยธิน
มารองับเหตุอาจจะส่งท้องที่ทางวิภาวดี

แต่บอกว่าต้องไปลงบันทึกประจำวันที่สอนอบางซื่อบางซื่อค่ะ